อย่าบอกนะไม่ใช่สายเนี้ย ฮันมันกินไม่ได้เหรอ โอ้โห หรือว่าเราจะกินอันนี้น้อยๆแล้วขอตัว
ช่วย ใช่ ป่ะ ใช่ป่ะ เออ ว่ะ คุณตัวช่วยเลยไหมเอาเอาก่อนเลยไหมตัวช่วยไหม เพราะคุณกินไม่ไหวจริงอะ ได้พี่

ฮัลโหล ฮัลโหลเชฟ

คือพอดีผมมาร้านแรกกันนะครับแล้วกินไม่ไหวครับ
แสดงว่าคุณเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากผมแล้วใช่ไหมครับ

จะต้องรับข้อความจากทีมงาน
ต้องอ่านข้อความนั้นด้วยความเร็วที่สุด

ถ้าคุณอ่านผิด คุณจะต้องเริ่มอ่านใหม่ทันทีนะครับ

ไอ้คุณใจเย็นเดี๋ยวค่อยโทรดูท่าทีทีมนู้นกัน โอ้โห โอ้โหพี่ โอ้ยถ้าทำไม่ได้มาเดี๋ยวทำเอง เงียบไปเงียบไปอะ มาเออ อะมา

ไหนอากาศดีๆหอยของยายมีต่อยหมียายมอยหมีของ
ยายมอยต่อยหอยยายมี หูหมีอยู่ข้าง

หูหมีหูหมูงวงเงียงงงวย
จะหมด แล้ว แล้ว นำไปให้กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา

ฮัลโหลครับเชฟเรียบร้อยแล้วครับลดทอนจำนวนอาหารลงครึ่งหนึ่ง
โอเคตามนั้นขอบคุณมากครับเชฟ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย

เอาละเว้ยคืนคืนคืน

แตะครึ่งชิ้นฮั่นจะอ้วกแตกอยู่แล้วเนี่ย
คุณจะต้องอ่านข้อความนั้นให้เร็วที่สุด

ถ้าผิด คุณจะต้องเริ่มอ่านใหม่

หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี

หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนียกหนีบไป
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหมูหันเดี๋ยวเป็นหมูหัน ดูตัวอย่าง
หูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันดู ใช่หรือเปล่า
คุณ หีบมากมาหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกัน โอ้ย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
แล้วเว้ย ไป ไปไปไปไปไปไปไปรถมาแล้วไปไปเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปกุ๊บไปไปครับ ชีฟแชงเอาอะไรมาให้

ไป เออเออว่ะ ร้านนี้มันจะไม่ไหวนะคุณผมผมไม่ไหวแล้วผมแบบแน่นหมดโคตรเลยบอกเลยตอนเนี้ย อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน

จำไม่ผิดนะเหมือนมันเป็นท่าซ่อมเรือเก่า

เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วอาหารฝรั่ง ไอพี่ฮันอะไม่กินอาหารฝรั่งด้วย จริงผมรอดูหน้าเขาในชีฟแชงเลยว่าจะเป็นยังไง เอาจริงป่ะ เอ้ยแต่ทำไม
มันถึงนำหน้าไอ้ทีมมันนำหน้าเราตลอดเลย ดูจากหน้าตามันสมองแล้วไม่น่าสู้ทีมเราได้ เออนี่ไง
ร้านที่สอง Cheap Shank ร้านอาหารสไตล์ New American กับบรรยากาศร้านสุดเท่
ที่ซ่อนตัวอย่างมีเสน่ห์ณท่าเรือพระอาทิตย์
และเมนูที่เลือกมาให้ทานในวันนี้คือ
สเต็กริบอายเนื้อนุ่มจากวัวพันธุ์แองกัส
ที่โด่งดังจากประเทศออสเตรเลีย
ซึ่งมีไขมันแทรกทั่วทั้งชิ้น

เสิร์ฟพร้อมกับซอสเกรวี่สูตรเฉพาะของทางร้าน
ที่เข้มข้นเข้ากันอย่างลงตัว

โอ้โห ยืนต้อนรับเลยเหรอ สุดยอด สวัสดี ครับผม

สั่งไว้เท่าไหร่นะพัน ครับครับ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาท

เฮ้ยเฮ้ยมาจัดมาจัดมา
แล้วมาแล้วมา

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จึงได้สเต็กไปสองจาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยตื่นเต้น

นุ่ม อุ้ยนุ่ม สัดแล้วนะเฮีย

โอ้ย หอมอะ
เฮ้ย ดีอะ

โอ้ย อืม เฮ้ยไหนวะชิป
ทีมของคุณพระกุ้งวางเงินไว้

เอาอีกแล้วฮั่นฮั่นรายการนี้คือรายการอาหาร
อะเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแบกเต็มๆเลยตอนนี้แบกเลย
บอกเลยร้านนี้ไม่มีโทรหาเชฟแน่นอนร้านนี้บอกเลย
โทษนะครับสเต็กได้แล้วครับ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

ทีมคุณพระกุ้ง วางเงินเพียง หกร้อย บาท
จึงได้สเต็กเพียงไม่ถึงจานเท่านั้น

ไปกินอันนั้นหนักๆมาแล้วมากินอันนี้เบาๆ